อยู่ที่ว่าพี่จะเสียสละให้น้อง บ้างหรือ เปล่าพี่ อันนี้มันติด

ที่ผมจะถามเนี่ยตัวสะกดนะฮะ

ถูกไง อ่า ถูก ทีมคุณเจี๊ยบเชิญยิ้ม
ได้เครื่องเล่นไม้กระดกอย่าตกสิ
กับหมวดภาษาไทย

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว
ตั้งใจเน่งเชื่อพี่ตั้งใจ

อีกนานไหมอีกนานไหมอีกนานไหมเนี่ย
จะดำเนินรายการแล้วมึงพูดอะไรหนานะให้เจี๊ยบ

โทษนะครับโทษนะครับคุณหนึ่งครับ
เขาให้มาตอบคำถามชิงเงินรางวัลครับ
ไม่ได้ให้มาแบบข้อสองข้อ

อ่า เขาตอบว่า ถูกผิดใช่ไหม ผมตอบถูก
อันนี้อันนี้ได้คะแนนไปนะฮะอุ้ยทำคะแนนไปน้อยด้วย โอ้ยไม่ธรรม
เยี่ยมเลย สี่วิหนึ่งคะแนน

ทีมคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มทำไปได้หนึ่งคะแนน
กับเวลาที่เหลือ ห้าสิบหก วินาที

ถ้าพร้อมแล้วห้าสิบหกวินาทีเป็นของพี่เบิร์ดเยอะมาก
ไม่ต้องห่วงเลยผมไม่ได้เรียนด้วย

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

คุณผู้ชมครับโฟกัสที่หน้าคุณโรเบิร์ตครับผม
โหยมองอะไรอยู่ ตาเขม็งเชียว
ค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไป

แล้วก็ค่อยๆไหลตกน้ำไป
โอ้ย

บันดาลถูกแล้วนะฮะสะกดอย่างนี้นะฮะ

ตอบผิดได้คะแนนไปนะฮะ
เท่ากับพี่เบิร์ดเนี่ยทำไปได้สามข้อสามคะแนนครับ เอ๊ ที
คุณเจี๊ยบเชิญยิ้มทำเพิ่มไปอีกสามคะแนน
มากกว่ามากกว่าหนึ่งข้อพี่เจี๊ยบก็ผ่านเข้ารอบแล้วพี่เจี๊ยบเอาสอง
หมื่นให้หนูพี่เจี๊ยบอย่าถือสี่เล่นกล้องทำไมเนี่ย คุยกับหนูสิ

สามสิบสาม วินาทีเป็นของพี่เจี๊ยบครับ ถ้าพร้อมแล้ว น้องนาน้อง
ศึกวันทรงตัว พร้อมไหม

ที่บ้านเลยนะครับพี่เจี๊ยบครับโอ้ยสมาธิอยู่ไหนอยู่ไหนตายแล้วพิสดารตั้งแต่ท่านั่งดูดูดูเขาทำเล่นเอาฮาหรือเล่นเอาเงินถามจริงพ่อคุณแล้วยังไงแล้วยังไงความพังอยู่ตรงนี้ไง

สมาธิของเจี๊ยบตอนนั้นรู้สึกว่าอยู่กับเครื่องเล่นมากกว่า

แต่บรรลือฤทธิ์เนี่ยผิดนะฮะ

ทำไปได้หนึ่งข้อหนึ่งคะแนนครับ อะ มาสรุปกันนิดนึงดีกว่านะฮะในเกมรอบที่สองนี้นะครับ
ทีมของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มทำไปได้ห้าข้อ
นะฮะ ทีมของคุณใบเฟิร์นนะทำไปได้
ทีมคุณใบเฟิร์นรับไปเลย สองหมื่น บาท เผอิญรอบโบนัสคูณสองของเรานะครับสองเกมรวมกันนะฮะ
เกมแรกนะฮะพี่เจี๊ยบได้ไปเก้าบวกกับห้าเป็น
สิบสี่ ส่วนคุณ ใบเฟิร์นได้ไปหกบวกเกมที่สองเป็นสิบสี่เท่ากันฮะ แล้วคุณเฟิร์น

ตัดสินใจว่าผมจะแต่งงานกับเฟิร์นแล้ว

อุ้ยตลกทั้งคู่ลูกออกมาว่าเป็นมิสเตอร์บีนแน่ เออ เฮ้ยนี่นี่เป็นไง ไอตัวนี้เล่นมุกไอตัวนั้นน่ะจริง ใช่เพราะหนูโสดอยู่ เอาอย่างนี้ เราเอา
สองทีมนะฮะรวมกันเอาเงินรางวัลไป
เอาเงินรางวัลเนี่ยมารวมกันเป็น

ผมให้เข้ารอบโบนัสคูณสองไปเลย
แล้วช่วงหน้ามาดูกันนะฮะว่า สามหมื่น บาทของเขาจะเป็น หกหมื่น บาทหรือเปล่า